ที่มีเด็กสถานะไร้สัญชาติบางคน
ดังนั้นก็ต้องมีการที่จะเข้าไปดูแล
เรื่องของการให้สัญชาติของเด็กนะครับ
เมื่อวานนี้นายวิทัศน์เตชบุญอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ออกมาชี้แจงกรณีการขอสัญชาติให้กับเยาวชน
บางคนนั้นมีสถานะไร้สัญชาติ
ว่าการให้สัญชาติไทยเป็นอำนาจหน้าที่หลักของกระทรวงมหาดไทยนะ
ส่วนกรมกิจการเด็กและเยาวชนนั้นเป็นหนึ่งในคณะทำงานเรื่องนี้

จะต้องเป็นบุคคลที่เกิดและอาศัยในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า สิบ ปี
โดยผู้ขอสัญชาติจะต้องเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง
หรือผู้ปกครองในสถานสงเคราะห์
ซึ่งสถานสงเคราะห์ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมกิจการเด็กและเยาวชน
และมีเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีอยู่ในความดูแลไม่ต่ำกว่าหกคน
พบว่ามีเด็ก สาม คนอายุ สิบสาม สิบสี่ และ สิบหก ปี เป็นบุคคลไร้สัญชาติ
เพราะว่าพ่อแม่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ที่อาศัยอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าขณะนี้ครับได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวในจังหวัดเชียงราย
ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
เด็กทั้งสามคนอยู่ในสถานสงเคราะห์หรือไม่
เพราะมีบางคนอยู่ในการดูแลของคริสตจักรความหวังใหม่แม่สาย
แต่ก็ไม่ทราบว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานสงเคราะห์หรือไม่
อย่างไรก็ตามนะครับต้องรอให้เด็กทั้งหมดออกจากโรงพยาบาลก่อน
จึงจะสามารถตรวจสอบได้ครับ
ส่วนประเด็นที่มีหลายหน่วยงานและก็สโมสรฟุตบอลจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ
เชิญทีมหมูป่าเดินทางไปร่วมกิจกรรม
แต่ติดปัญหาที่บางคนไม่มีสัญชาติจนอาจทำให้ไม่สามารถเดินทางไปได้
เรื่องนี้สามารถดำเนินการขอเป็นกรณีพิเศษได้ครับ

ถ้าสมมุติว่ามีคุณสมบัติก็ว่าไปตามเกณฑ์ของการได้รับสัญชาติตามกฎหมายไทย
คือต้องอยู่อย่างน้อยสิบปีขึ้นไป

อย่างน้อยต้องอยู่เมืองไทยสิบปีเกิดในเมืองไทย

สามคนที่มีสถานะแล้วติดถ้ำเนี่ยคือจะไม่มีอภิษฎเหนือเด็กคนอื่นที่เขาไร้สถานะ
ผมคิดว่าต้องว่าไปตามกรณีดีกว่า
ถ้าน้องเขา มีคุณสมบัติก็ว่าไปตามกระบวนการ
ตามกระบวนตามกฎหมายไทยของเรานะครับ
ก็ตอนนี้เขาผมไม่แน่ใจด้วย
ในในของมหาทัยเนี่ยเขาจะมีรหัส
พวกเรารหัสบัตรประชาชนขึ้นด้วยเลขอะไร
เลขศูนย์ไหมมีไหมอะ เลขศูนย์มีหรือเปล่า?
ถ้าเลขศูนย์นี่คือคนไร้สถานะแต่ว่าขึ้นทะเบียนไว้นะครับ
ถ้าคนเลขศูนย์เนี่ยคือคนที่กำลังดำเนินการเพื่อให้สัญชาติ
น้องเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยนะครับ

กรณีเด็กได้ไปดูงานเมืองนุ่งเมืองนอกก็อีกกรณี

ก็ขอกรณีพิเศษจากกระทรวงมหาดไทยได้นี่

แต่ว่าเขาขอกรณีพิเศษได้
ซึ่งอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนบอกอีกนะครับว่า
หากไม่มีอะไรต้องตรวจสอบในเชิงลึก
แล้วก็มีพยานหลักฐานและเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์
ก็สามารถดำเนินการได้ภายในเวลา หก เดือนนะครับ
ส่วนกรณีของนายเอกพลจันทวงศ์หรือว่าโค้ชเอก
ที่ถูกระบุว่าเป็นคนไร้สัญชาติเช่นเดียวกันนั้นนะครับ
ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าอายุเกินสิบแปดปีไปแล้ว
แต่มีรายงานว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่อำเภอแม่สาย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานการเกิดของแต่ละคนอยู่นะครับ
เปิดประเด็นถึงเรื่องสัญชาติของโค้ชเอก
และสมาชิกทีมหมูป่าอีกสามคน
ยังคงสถานะเป็นคนไร้สัญชาติ
โดยชี้ว่านี่อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญ
ทำให้พวกเขาไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศ
เสนอให้ทีมฟุตบอลหมูป่าทั้งสิบสามคน
ชมการแข่งขันถึงสนามในฤดูการที่จะถึงนี้นะครับ
ของนายนพรัชกันทวงหัวหน้าโค้ช
ทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่แม่สายจังหวัดเชียงราย
ระบุว่าการได้รับสถานะเป็นความหวังสูงสุดของเด็ก
เพราะที่ผ่านมาสถานะคนไร้สัญชาติ
ทำให้พวกเขามีปัญหาเรื่องการเดินทาง
เพื่อไปแข่งขันกับทีมอื่นนอกจังหวัดเชียงรายนะครับ
ซึ่งเด็กเหล่านี้คงจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพไม่ได้
ถ้าพวกเขาไม่ได้สัญชาตินะครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อเรื่องของสัญชาติของเด็กนะครับ
เพราะตอนนี้มีประธานลีกฟุตบอลอาชีพสเปนลาลิก้าออกแถลงเลยนะฮะ
บอกว่าขอเชิญเด็กทั้ง สิบสอง และโค้ชเนี่ยมาที่สโมสรได้นะครับ
แล้วก็มาที่สนามคำนูนครบาเซโลน่าสเปน
ถ้ามาได้ในช่วงเวลาที่สักเมษายนปีหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่ดี
เพราะว่าเขาจะเปิดให้นักฟุตบอลจากทั่วโลกซึ่งเป็นเด็กนักฟุตบอลนะ
เข้าไปชมสนามแห่งนี้มากกว่า สองพัน คนเป็นประจำ
คือน้องก็จะเป็นเด็กที่เป็นนักฟุตบอลเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเรื่องการดำเนินการเรื่องสัญชาติก็ต้องรอดู
รวมถึงเดือนเมษายนสุขภาพร่างกายของน้อง
สุขภาพกายสุขภาพใจก็น่าจะได้รับการฟื้นฟูเป็นอย่างดีแล้วนะคะ